เออ คือเขายังไม่ตายอะ จะให้พูดว่าเขาตายได้ยังไงวะ ไม่ได้ เออเพื่อ
ฉันขอถามคำหนึ่งเพื่ออะไรอะ จน
วันนี้ก็ยังไม่หยุดปล่อยว่าเขาตายแล้วตายแล้ว

ถ้าลูกเออก็รู้ว่ากำลังจะพูดยังไง
ถ้าตราบใดหัวใจลูกเขายังเต้นอยู่อะเขายังไม่ถือว่าลูกเขาตายนะ อันเนี้ยเพื่ออะไรอะฉันขอถามคำเพื่ออะไร เป็นรูปงานศพใช่ไหม

แล้วก็หยุดแชร์กันได้แล้วหยุดส่งต่อได้แล้ว
คือณวันนี้จริงแล้วแม้กระทั่งรูปปอตอนที่
บอกปอฟื้นแล้วโอเครู้ว่าให้กำลังใจ

นึกออกไหมแล้วก็คนคนไปเอ็กซาเรย์

ไปดูอย่างอื่นของปอนแล้วก็โอ้มายก็อด

ตาย พูดงั้น จริงอะจริง

นางว่ายังไงบ้างไหนเล่าสิคุณน้ำอ้อยว่าไงบ้าง

เดี๋ยวก่อน พี่น้ำป้าน้ำอ้อยนี่อายุเท่าพี่ม้าป่ะ

ใช่ไหม อืม อะวันนี้นะฮะ
สิบห้าก็มีอาการปอทฤษฎีใช่ไหมพี่

นางก็ น้ำอ้อยบอกบ้ามาก นะฮะ
ยังรักษาตัวอยู่ที่ห้องผู้ป่วยวิกฤตนะฮะ
แต่ก็ยังยืนยันนะครับว่าตอนนี้คุณปอยังไม่เสียชีวิตนะครับ
คุณหมอก็ได้บอ กว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยัง คงตัวอืม

ไม่มีอะไรคืบหน้าต้องเฝ้าระวังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ยังวิกฤตอยู่หน้าตาของคุณปอเนี่ยดูปกติมีน้ำมีนวลมากขึ้น
พูดคุยกันบ้างปอก็ยังมีการตอบโต้ทางภาษากายได้
อ๋อเหรอคือนางก็ยังรู้สึกตัวใช่ไหม
ไม่ได้แต่ตอบโต้ทางภาษากายได้นะฮะแต่ส่วนใหญ่จะหลับ
แล้วก็จะตื่นมาตอนดึกโดยจะมีโบเนี่ยคอยดูอยู่ข้าง นะฮะ อืม
แล้วก็นี่แหละครับก็หลายคนก็บอกว่าขอให้คุณปอเนี่ยแข็งแรง
เขาบอกตอนนี้เขาต้องระวังเรื่องปอดของปอเหมือนเดิม

ถ้าเอาจริงหมอเขาก็ไม่เคยบอกว่าไม่วิกฤต
หมอเขาบอกทุกอย่างมันยังทรงตัวแล้วก็มีแต่คำว่าวิกฤตลง

ตายแล้วทำไมเพื่อนฉันทำไมแก่อย่างนี้

มีข่าวว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่รู้จริงหรือเปล่านี่รอคุณหมอแถลงเอง

อันนี้เราไม่รู้จริงเพราะเดี๋ยวเราพูดไปก็เหมือนกับไอ้คนที่มาแชร์ไปเรื่องคุณปอเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
เราไม่รู้ไม่พูดดีกว่ารอหมอมาพูดเองดีกว่า

นึกออกไหมนี่ไงหนุ่มกัญชัยเล่าเรื่องเปลี่ยนชื่อ

ดูอยู่ว่าเหมือนแบบเป็นการแก้เคล็ดว่าโอเคเมื่อก่อนชื่อทฤษฎีสหวง
วันนี้เมื่ออาการมันไม่ดีจริงอีกวิธีหนึ่งที่เขามีความเชื่อกันเนี่ยว่า

เห็นเขาบอกจะเปลี่ยนชื่อเล่นเป็นป้องใช่ไหม

คืออาน้ำอ้อยเนี่ยบอกว่าจะเปลี่ยนชื่อนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังดูเลิกอยู่นะครับ
แล้วก็มีคนมาแนะนำนะครับหลายคนเลย
แกก็บอกว่าเปลี่ยนก็ดีเพราะว่ามันก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็เปลี่ยน
ถ้าไม่ได้เดือดร้อนก็ทำไปเถอะ จริง

ใครเปลี่ยนชื่อเป็นสมนตาหรือดัดจริตทุกคน

ที่สอนมนตาตอนไหนเนี่ย

ทำไมชื่อสอนมนตาล่ะ

ไม่เขาบอกว่าเวลาไปหางานยิงใส่ใครก็จะ ยิงใส่ใคร

คือเหมือนแบบว่าพระรักพระรามยิงสอนอย่างนี้เหรอ

หนึ่งในพิธีกรแองจี้โพลิพัส

ที่จริงแล้วเราไม่ได้มีพิธีกรแค่สามคน
คือทีมงานไปรายการเดียวที่ทีมงานร่วมจัดรายการไปด้วยได้เลย
คุณเองก็ร่วมจัดรายการกับเราได้นะฮะผ่านทางไลน์เนี่ย
คุณดูฮะนี่พี่ม้าเหมือนไม่แก่เลย
คอตึงเปี้ยก็เพิ่งไป

โบท็อกคอเดี๋ยวนี้มันได้แล้วเหรอ เขาทำกันทั้งนั้นแหละมันทำให้หน้าคนหน้าคุณเรียวลงด้วย ใช่เรียวแล้วคอ
ไงอ่าเดี๋ยวไปละ เดี๋ยวไปละ

ภรรยาคุณเนี่ยตอนที่มีลูกอายุเท่าไหร่ โอ้สามสิบหกสามสิบ

โลกโสพิน โลกโสพิน พี่อ่านไป

หรือสังคมเราสังเกตว่ามีลูกกันตอนสามสิบ

เพราะมันเหมือนกับแบบว่ามั่นคงอะไรแล้วนะ

กว่ายังได้อยู่ยังไม่ถึงสี่ยังได้เขาบอกรายงานการศึกษาจากเด็กอังกฤษจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะที่เกี่ยวพันกับวัยนะของผู้ที่เป็นมารดาเนี่ย
เปิดเผยว่าผู้หญิงในวัยช่วงสามสิบปีจะได้ลูกที่ฉลาดที่สุด
เหนือกว่าเด็กที่เกิดจากแม่ช่วงวัย ยี่สิบ ปี แล้วก็ช่วงวัย สี่สิบ ปี
ส่วนสตรีที่ปล่อยให้วัยล่วงเลยไปจนถึงช่วงสี่สิบปี
ถึงจะมีลูกนะก็จะมีข้อเสียตรงที่มีเวลาเล่นหัวกับลูกน้อยกว่ามารดา

ก็มันแก่แล้วมันก็ไม่อยากเล่น
คือมันสเต็ปมันต่างกันถูกต้องไหม

ทำไมเขาบอกว่าทารกที่ออกมาเนี่ยนะ
ยังจะกลายเป็นโรคอ้วนได้ง่ายด้วยนะ
นี่ผมถึงได้บอกว่าต้องดูอย่างดีเลย

มายูเนี่ย ไม่อ้วนแล้วผอมแล้วตอนนี้ยืดแล้วตัวยืดแล้ว เข้าใจไหม เพราะว่า ทุกวันนี้

เดินได้ตัวยืด ฉลาดแล้วพูดจ้าจ้าจ้า

ใช่บอกป้ามดดำชอบโกหกนะชอบสตอ
เหรอสตรอเบอรี่ พูดไปเรื่อย
สอนให้มันเรียก แล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนแล้วก็ไม่เคยรับผิดชอบ
สอนให้มันเรียกป้ามดดำนี่ลูกเพื่อนฉันคนหนึ่ง
ไอ้หนิงก็เอาลูก คือเรื่องของเรื่องเขาเป็นคนมาพูด อ๋อ เอางี้สิ เอาลูกชาย เราไป เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกบอกว่า เมื่อกี้เลยลืมแล้วว่าจะเล่าเรื่องไอ้นี่ เรื่องเรื่องที่มีลูกแล้วให้เรียกว่าป้าป้า ที่โรงเรียนเนี่ยโรงเรียนฝรั่งเนี่ยเขาก็บอกบอกว่าอ้าวให้เขียนเรียงความเด็ก ๆ ให้เขียนเรียงความว่าเออเรื่องพ่อเรื่องแม่ไปทะเลาะกันที่อื่นไหม เข้าเข้าขาเข้าขาเข้าขาเข้า ไฮโซ แซ่บ อะไร ทำไมเออทำไม แล้วก็มีเพื่อน
พ่อเพื่อนแม่อะไรต่ออะไรเนี่ยคือเรื่อง family เนี่ยนะไอ้เด็กดังก็แกบอกว่า แม่ก็มีเพื่อนเป็นคุณป้าโจ้แม่มีเพื่อน
ว่ามีป้านะเป็นเพศชาย เรียกป้าแต่เป็นเพศชาย อีครูอีครูเริ่มฮะ เรียกอีแม่มาพบวันรุ่งขึ้นเลยว่าคืออะไรระวังนะ งง งง
แล้วยิ่งถ้าสมมุติคุณได้ไปพระราชวังต้องห้ามนะ
วันนี้ไฮโซรสแซ่บครับ
คือหน้ายี่สิบของไทยรัฐของเรา

นี่ท่านผู้อ่านโปรดแซ่บ

ไหนอะ ไม่ใช่ ไหนนี่เหรอ
นี่สิตรงนั้นสิไฮโซรสแซ่บ
งยุภาล่ำซำเกาะขอบจอรอดูรายการดังศึก สิบสอง ราศีทางช่อง สาม กับลูกสาว
คุณแป้งนวลพันธ์แบบตาไม่กระพริบ

แม่ชอบยายาคนนั้นน่ารัก

โอ้โหหนุ่มตบเข่าชาติ คุณไปพูดอย่างนี้ได้ยังไง

ตูด หนุ่มหนุ่มเดี๋ยวหนุ่มพลาดนะเดี๋ยวก่อนนะไม่อกี้หนุ่มพลาดฉันจะไม่สตูด

เขาตบเขาเขาอะไร

พ่อชอบคนนี้เซ็กซี่เผลอพูดจบแป๊บ
นี่ อะไรนี่ทำไม หมายถึงว่าพ่อ พ่อเขาพ่อกับแม่
เขานั่งนั่งกันก็เป็นข่าวกับอีหนุ่ม
อีบ้ามึงจะนี่ทำไมนี่ทำไมทำไมล่ะ

ช่วงหน้าใส่ไข่ข่าวบันเทิงกัน

อย่างนี้หาว่าฉันอ่านภาษาไทยชั่ว
ตัวเองเวลาแปลงเป็นภาษาไทยชั่วกว่า
อีกอีกกันชวย